วันสุดท้ายของการทำงานในสัปดาห์นี้นะคะ ประชาชนจำนวนมากค่ะ
ยังคงเดินทางไปที่ท้องสนามหลวงนะคะเพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งทางกอรรสก็ได้มีการจัดระเบียบ
เรื่องของการต่อแถวการเข้าคิวด้วยนะคะ เราไปติดตามบรรยากาศสดจากคุณอารยาโภจา
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสนามหลวงค่ะเชิญค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนนั้นขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงราชการที่เก้าตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาค่ะ
ประชาชนทยอยเดินทางมาบริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ภายในพระบรมมหาราชวัง
โดยในวันนี้สำนักพระราชวังนั้นเปิดให้ประชาชนเดินทางขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาค่ะ
ซึ่งมีจำนวนประชาชนที่มารอเข้าแถวจำนวน หนึ่งหมื่น คนนะคะเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง ห้านาฬิกา
โดยประชาชนที่มานั่งแถวรอบริเวณประตูวิเศษชัยศรีคือประชาชนที่เดินทางมาถึงท้องสนามหลวงเพื่อรอเข้าคิวตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
และบริเวณจุดนี้นะคะประชาชนนั้นได้รับการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินทางเข้าไปยังภายในพระบรมมหาราชวัง
โดยย้ำว่าโทรศัพท์มือถือสามารถนำติดตัวเข้าไปได้แต่ให้เปิดระบบสั่นหรือปิดเสียงค่ะและห้ามนำโทรศัพท์นั้นขึ้นมาถ่ายรูปในลักษณะเซลฟี่นะคะ
แต่ประชาชนสามารถที่จะถ่ายรูปได้อีกครั้งหลังจากเดินทางกลับออกมาจากพระบรมมหาราชวังแล้ว
และบริเวณจุดดังกล่าวนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการทั้งเครื่องดื่มนะคะและอาหารเพื่อคอยดูแลประชาชนและเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะ

แต่ด้วยประชาชนที่เดินทางมาเป็นจำนวนมากค่ะ
ทำให้เก้าอี้นั้นไม่เพียงพอค่ะ
จึงต้องตัดแถวและนั่งรอกับพื้น
และเพื่อเป็นการไม่ให้ประชาชนนั้นรอนานเกินไปนะคะ

ถ่ายทอดพระราชพิธีด้านในพระบรมมหาราชวัง
ให้กับประชาชนนั้นได้ดูเพื่อผ่อนคลายด้วยนะคะ
เพื่อรับทราบถึงงานด้านในของพระบรมมหาราชวังด้วยค่ะ
และการจัดแถวนั้นมีการจัดระบบแถว
โดยประชาชนที่ต้องการลุกออกจากแถวเพื่อไปเข้าห้องน้ำ
หรือรับประทานอาหารก็ให้จดชื่อนามสกุลเพื่อนที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังของตัวเองนะคะ
รวมถึงจดจำแถวที่นั่งให้ได้ค่ะ
และบอกเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดนะคะเพื่อให้เกิดความเรียบร้อย
และไม่ให้เสียสิทธิ์การเข้าคิวค่ะ
ซึ่งประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้ก็มาจากหลากหลายจังหวัดนะคะ
เช่นจังหวัดชุมพรนะคะซึ่งประชาชนนั้นก็ระบุค่ะว่า
การเดินทางมาในครั้งนี้ทุกคนนั้น ต่างตั้งใจมากค่ะที่จะมากราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะ
เพราะว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงราชการที่เก้า
และพร้อมจะน้อมนำแนวทางพระราชทานที่มอบให้กับประชาชนนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ก็แบบว่า รักท่านมากๆ
อยากให้คนรุ่นหลังนั้นสารต่องานของท่านอะไรแบบนั้น ตามตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนคนชาวบ้านที่เขาทำสวนทำอะไรนะ รู้จัก ใช้รู้จักเก็บ ขณะที่บางรายนั้นนะคะ

เดินทางมากราบพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ
ซึ่งเลือกเดินทางออกจากบ้านสามนาฬิกานะคะ
และมาถึงแถวที่กระทรวงกลาโหมเวลาประมาณสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
บางคนนั้นเดินผ่านมาถึงจุดประตูคัดกรองเวลาสี่นาฬิกาค่ะ
และเดินเข้าคิวไปเรื่อยนะคะบริเวณรอบสนามหลวง
และได้เข้าไปในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในเวลาห้านาฬิกา
และกลับออกมาในเวลา หกนาฬิกาค่ะ
ส่วนมาตรการรักษาความเรียบร้อยประชาชนที่เดินทางเข้าออก
บริเวณท้องสนามหลวงนั้นนะคะมีการตรวจสิ่งของสัมภาระอย่างเข้มงวดค่ะ
โดยทุกคนนั้นจะต้องแสดงบัตรประชาชน
และต้องเข้าเครื่องสแกนวัตถุระเบิดก่อนเข้าพื้นที่นะคะ
และในวันนี้นั้นทางกอรศนั้นก็จะมีการย้ายเต็นท์ทางด้านฝั่งทิศใต้
มาไว้บริเวณด้านฝั่งทิศเหนือทั้งหมดนะคะ
โดยเฉพาะจุดบริการอาหารและทางการแพทย์ค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบ
ทางฝั่งสนามหลวงด้านทิศเหนือ
ขณะที่ห้องน้ำเคลื่อนที่นั้นทางกรุงเทพมหานคร
ได้สนับสนุนและนำมาวางอยู่บริเวณกึ่งกลางสนามหลวงค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาเข้าแถว
โดยไม่ต้องเดินไกลมากนักนะคะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาวันนี้และวันถัดไปนะคะ
หากนำเด็กมาให้เขียนเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ห้อยติดคอไว้นะคะ
ถ้าเกิดว่าพัดหลงเด็กก็สามารถที่จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่

ส่วนที่มาเป็นคณะนั้นให้นัดจุดรวมพลเอาไว้ด้วยนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันการพัดหลงค่ะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ